เราอะเก่งมากเราตั้งกติกาแล้วเราก็ชนะ
นั่นสิ เออ

เขาไปนู่นแล้ว เดี๋ยว
น้องน้องแรกยังไม่หมด

ร้านหน้าเราเท่าไหร่อะหนึ่งพัน
หนึ่งพันเลยเหรอ หนึ่งพัน

ไม่ต้องพูด

มีร้านหรูว่ะ ร้านหรูร้านหรูเนี่ยร้านนี้ร้านแพง ของจริงๆค่ะ ไปลุย
ทีมคุณพลากุ้ง วางเงินจำนวน หนึ่งพัน บาท

และคาเฟ่ท่ามกลางธรรมชาติบนพื้นที่สีเขียว
สร้างความสบายตาตั้งแต่ก้าวแรก
พร้อมทานอาหารอร่อยได้ทุกวัน

จะโหวกเวกโวยวายเหมือนร้านอื่นไม่ได้ละ อืม ไม่ได้ค่ะ เราเป็นแบบ
วันนี้มาเดทอยู่ที่ผ้ากุ้งนะคะ เชิญนั่งค่ะ ขอโทษโทษโทษ
โทษโทษโทษ นั่ง

เชิญเลยครับ ประทานโทษ

อันนี้ก็ไม่ได้น้อยเลยอะ

บาทนะคะ พี่ว่าคุณจะได้บาร์บีคิว rib สอง portionครับ

ครับผม
เมนูซี่โครงหมูบาร์บีคิว
จุดเด่นของร้านจะเน้นเนื้อที่นุ่มลิ้น
ที่ทาลงบนเนื้อที่หมักจนนุ่ม
ทานแล้วได้รสชาติซอสชุ่มฉ่ำ
เข้ากันได้ดีมากกับเนื้อ

เข้าไปเข้าไปเอ อ เอาไป ไปไปไปเออ เชิญฮะเชิญครับ

ครับผม

ปูนปูนเก่ง

ฮึ ไป ไป ค่ะ

ไป โอ้สุดยอด

ครั้งแรกที่ไอพี่ก๊อฟกับขุนไม่มาเนี่ย

สมาคมกรุงเทพกีฬา

ใช่ค่ะ เฮ้ย

วันนี้ไม่เหมือนกับเทปอื่นที่เราเคยถ่ายกันมา

แล้วเขาเอาไก่เพิ่มไปเป็นสี่ตัว

คือปกตินั่งคู่กันมาสูสีสูสี

เดี๋ยวผมขออนุญาตโทรหาก่อนว่า

นานไปเดี๋ยวรอคนกลับก่อนชนะ

เพื่อเป็นการที่จะย่นระยะเวลานะครับ

ไม่ต้องทานไก่ที่เหลือที่ร้านที่สองนะครับผม

เว้ยแล้วเอา เอาเอาไก่ที่เหลือไปไปได้เลย

ผมว่าเราไปนั่งเล่นในคลับเฮาส์อะไรกันก่อนดีกว่า

เออเมื่อกี้

ทีมคุณกอล์ฟวางเงินจำนวน ห้าร้อย บาท

ตอนนี้เราห่อไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เป็นบาร์บีคิว rib ค่ะ
อ่าหนึ่ง portion นะคะ ราคา ห้าร้อย บาทค่ะ

ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายใส่กูด้วย บ๊ายบายค่ะ ไปไปนั่งในรถ นี่ นานมาก
แล้วฮะ ไม่รู้มาถึงหรือยัง น่าจะต้องใกล้แล้วล่ะ
เพราะว่าหลายชั่วโมงแล้วนะ โอ้ยตายแล้ว ยังไม่

เนี่ย แล้วไปเนี่ย ยังไง
ไปถึงปุ๊บยังโดนทำโทษอีกนะขุนเอ้ย อย่าใช้
คำว่าเรา ต้องเราสิเราทีมเดียวกัน ครึ่งแล้ว ไม่มีแรงแล้ว
คือเรา late เรา late แล้วเราช้าขนาดเนี้ย เออเราชิวไงเราชิว

นานมากฮะอ่าอ่านั่งนั่งนั่งผมอ่าผมลุกให้นั่งก่อนอะ

ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่สมาคมกรุงเทพกรีฑานะครับ

เราก็จะมีบทลงโทษนะครับ
ในการที่เป็นทีมที่มาเป็นทีมที่สองครับผม

ค่ะ ดูเป็นแบบว่า snack อะอยู่แบบลอง
กินด้วยกันไหมล่ะน่า รักออกอะกินด้วยกันไหม ล่ะ ใช่ไหมเออ เนี่ย

เอาเบบีกินอีกอร่อยใช่ไหมเบบีกินอีก อ๋อ

ใจเย็น อะไรอะแต่จริงๆแล้วอะ เธออันนี้ snack ไง

คุณก๊อฟเบญจพลและคุณพลากุ้ง
ที่จะนำลูกทีมไปปฏิบัติการกินแบบไม่ธรรมดาครับ

ครับผม แต่รู้สึก ว่า เชฟ

กินก่อน ไม่ ไอ้คู่เนี้ยเดี๋ยวจบรายการไปเปิดโต๊ะ

เราเชียร์ไก่เชียร์ไก่